ยอดกับเรื่องราวของสาวสวยดีกว่าคุณผู้ชม
เชื่อแน่ว่ายุคนี้นะคะใครก็อยากดูเด็กดูสาวดูสาว

ใช้ทุกวิถีทางเพื่อจะตามตัวเองไว้

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามีบางคนค่ะ
เหมือนฟ้าประธานร่างเด็กให้นะคะ
หน้าเด็กตลอดนะคะเขาเรียกอะไรอายุเยอะแล้ว

ก็เหมือนสตาร์ฟความสวยความน่ารักเอาไว้ค่ะ
เรียกว่าทายอายุไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ
ไปกันคนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคุณก้าวสุพัสรานั่นเองค่ะ

เชอรี่ดูเชอรี่ก็คิดว่าน้องก้าวอายุสิบแปดปีตลอดไป
ก็คือเด็กมากนะคะคือบทนี้คือต้องบอกว่าดังมากนะคะ
แล้วก็เป็นภาพจำให้ก้าวมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
และเมื่อถึงเก้านะคะหลายคนก็นึกถึงสไปร์ค่ะที่ใส่ชุดนักเรียนมปลายอยู่เลยนะคะ
แม้ว่าตอนนี้เธอจะสวยแซ่บนะคะแล้วก็ขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอตของวงการไปแล้วก็ตามค่ะ
แต่ปีนี้อายุเธอนั้นเท่าไหร่คุณผู้ชมลองทายดูนะคะเฉลยเลยละกัน
ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอ้ยสามปีสามสิบ ใกล้สามสิบหรอก็หน้ายังสิบแปดอยู่นะ
วยน่ารักสดใสตรงไหนไม่ใช่สเปคหนุ่มวงมาได้เลยอันนี้เกรทก็ถามมา
น่ารักจริงค่ะผิวก็ดีตัวก็เล็กเนาะคุณผู้ชมเนาะ
อีกหนึ่งสาวค่ะนี่ก็แจ้งเกิดมาจากฮอร์โมนเหมือนกันน้องขนมปังจำได้ไหมคะซิส
นี่แพรวานิชาพัฒน์จ้านางเพิ่งโสดมาหมัดนะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ดูไม่ออกเลยนะคะ
อายุเท่าไหร่แพรวาเวอร์ชั่นปัจจุบันอายุเท่ากันเลยกับคนเมื่อสักครู่นี้

น้องเนี่ยปรับลุคเป็นสาวแซ่บแล้วนะ

แต่ด้วยความที่น้องเป็นคนตัวเล็กมาก
วิธีการพูดต่างมันก็ดูสดใสมาก
เลยทำให้เรารู้สึกว่าน้องเนี่ยยังดูเด็กอยู่ตลอดเวลา

ซึ่งเราก็ถามแพรวานะว่าเวลาที่เรามีภาพลักษณ์ที่มันดูเด็กแบบนี้
กับการที่ต้องมาทำงานที่โตขึ้นหลายอย่างในวงการ

มันมีอะไรที่เป็นแบบข้อข้องใจบ้างไหม

คือคนจะไม่ค่อยรู้อายุจริงเท่าไหร่
คนจะเดาว่าแบบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเราก็แบบ

วิธีการยังไงที่ทำให้คนเชื่อว่าเราแบบว่า
เท่านี้จริงอายุเท่านี้แล้วโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว

อืมก็วิธีการเหรอให้ดูบัตรประชาชน

คนก็แบบเออก็เออเออเขาแบบโตนะ
คนที่เขาดูเขารู้สึกว่าเขาเชื่อว่าเราแบบโตแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดแต่ก็หน้ายังเด็กอยู่
มัธยมปลายยังได้อยู่มาต่ออีกคนคนนี้ก็เด็กตลอดการนะครับ
เป็นบอกต้องเรียกว่าอะไรอะเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกเลย
ก็ว่าได้นะสาวร่างเล็กคนนี้เต้ยจรินพรค่ะ
ความหน้าเด็กความสดใสในบุคลิกของเต้ย
ถ้าฉันไม่รู้ก็ยังยกตำแหน่งให้เหมือนเดิมนะ

แต่ว่าเต้ยเองก็ผ่านการแสดงมาหลายบทบาทเหมือนกัน
ถ้าเราส่องไลฟ์สไตล์ของเต้ยในชีวิตจริงก็คือ

มือนแบบสาววัยแรกรุ่นอยู่ตลอดเวลา
คุณขาเมื่อสักครู่สองคนที่ผ่านมา

เต้ยจรินพรสามสิบสองแล้วนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นบทพิสูจน์เลยว่าเต้ยไม่เด็กแล้ว

เต้ยก็ทำให้คนดูเนี่ยเชื่อได้เสมอเลยนะคะ

ใช่แล้วค่ะน่ารักมากเลยนะคะทั้งหมดเลยค่ะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ